ช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีเลิกดี
เลิกมงคลวันมงคลนะฮะก็จะมีการจัดพิธีอุปสมบทกันหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ
เพชรบูรณ์เนี่ยเขามีนาคคนหนึ่งก็เตรียมเข้าพิธีอุปสมบทหรือว่าไปบวชนะฮะ
คือปกติแล้วเนี่ยนาคก็ต้องไปนั่งรถกระบะหรือว่าไปเดินแห่ตามขบวนใช่ไหม
แต่นาคเนี่ยนะเขาเนี่ยขับรถอีโก้งหรือว่ารถไถแบบเดินตามอะ
คือตัวเองเป็นคนขับและให้แม่กับพ่อนั่งข้างหลังแล้วก็ขับไปวัดไปบวชเอง
นี่คือแห่ตัวเอง เออก็ดี แห่ตัวเอง ผมขอทดแทนบุญคุณพ่อแม่
แม่นั่งนะเดี๋ยวผมขับให้เออขับไปวัดนี่เขาก็ตกแต่งรถอีโก้งเป็นแบบนี้
พันผ้าเป็นสีแล้วเนี่ยนาคก็ขับเองเลย นะครับเออเก๋ดีออก
ในงานบวชนาคท่านนี้ชื่อว่าปราโมทสุขศรีฟันครับหรือว่านาคทัศน์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับนี่ขบวนแห่นาคเขานะ
ก็เข้าไปที่โบสถ์ก็มีวงดนตรีมีนางรำเขาว่ากันว่าใครที่ไปรำหน้านาค
ก็จะเป็นนางฟ้าใช่ไหมเออก็ไปลำกันอย่างสนุกสนาน เสื้อแดง
ให้พ่อแม่เขาคือในทบกับนางพยุงสุขศรีฟันเป็นพ่อกับแม่ของนาคนั่งอยู่ข้างหลัง
แล้วก็แห่ไปที่วัดวัดอรัญญาวาสไปเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท
ทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระสงฆ์ไปนะครับ
แม้ว่าจากที่บ้านไปวัดเนี่ยมันแค่หนึ่งกิโลนะแต่มันใช้เวลาแห่สามชั่วโมง
ชั่วโมงเพราะอะไรนางรำเขาอยากรำนานเขาก็ขยับทีละนิดทีละหน่อยบางทีก็ยืนนานไม่ขยับ
โดยเฉพาะเสื้อแดง แหม เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาเต้นกันแบบนี้ไปแล้วนะฮะ โอ้ ตายแล้วลูกเอ้ย
โอ้โหนาคทัศน์ก็บอกว่าครอบครัวเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนา
พ่อแม่ก็ใช้รถไถคันนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน
เลี้ยงเขามาจนโตเลี้ยงเขามาทุกคนในครอบครัวทำแบบนี้มาสิบสามกว่าปี
เมื่อเขาบวชก็เลยต้องเลือกใช้รถอีโก้งคู่ใจมาเป็นรถที่ใช้แห่นาคเข้าโบสถ์
สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
เอาง่ายคือไม่ลืมรากเง่าของตัวเองตัวเองเป็นลูกชาวนา
จะบวชใช่ไหมเอารถไถนานี่แหละแห่เข้าวัดดีกว่า